น้องเขาเล่าอยู่ สวัสดี
ครับ พยายามกันนั่นแหละ

แล้วร้านอาหารริมบึงโขงหลงนี้ดีหมดเลยจริงแบบ
ขึ้นเป็นไงมดทางขึ้น เอาแล้ว ทางขึ้นดีขึ้นแล้ว ก็เรียก
หลายหลายคนก็มีโอกาสได้ไปกัน คราวนี้ ขอไปด้วยนะขอตามไปด้วย
ไปเปิดเดี๋ยวดูคชาพาพาไปดูอะ ตอนนี้ อ่าฮะ อันนี้อีกวัดหนึ่ง
เอาง่ายดีกว่ารายการคชาพาพาไปดูเนี่ยนะฮะฉันมั่นใจว่าดารา
ร่วมรายการเนี่ยมากกว่าละคร เทปหนึ่งฉันใช้ดาราเท่ากับสิบสอง ถูก
ราศีแองจี้ อ่าฮะยี่สิบคนได้มั้งมดดาราไปบ่อย
ทั้งนั้นเลยมีวุ้นเส้นไปด้วยนี่ เยอะมากดาราไม่ใช่วุ้นเส้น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
จะเทศทีเดียวเลย ไม่รู้ค่ะเขาบอกเขาจะเทศทำไมคะ คนไปเยอะคนไปเยอะเลยต้องเทศหน่อย ทุกคนตรวจหมดค่ะ เอ ที เค ก่อนทุกวันค่ะ ฉันถ่ายคลิปค่ะตอนตรวจค่ะ ฉันมีสาธารณสุขมาตรวจเลยค่ะหนุ่มไม่ต้องหนุ่มเอาตัวเองก่อนนะคะ ครับผมพี่หนุ่ม ค่ะแยงขึ้นแยงลงแยงจมูก อ่าฮะ แยงกันทุกคนค่ะ ออกจากโรงแรมก็ต้องตรวจแล้วค่ะ โอ้น่าไปจังเลยดูสิดู happy มีความสุขกันมาก จริงๆถ้าเกิดพี่มดกลับมาก่อนตั้งแต่เมื่อวานนี้คนคงจะถามล่ะค่ะว่าแบบมีตัวเลขอะไรมา
คนที่ไม่ อ่ามดอะมดไม่ค่อย แล้วเหมือนกับที่วันนี้ออกไหมคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อ่าฮะ
สมมุติคุณซื้อเนี่ย โอ้ ตรงยังไงคะซื้อตรงตรง เอาให้ดูอย่างเดียว
อ๋อ อุยแต่เออเลิศ แต่ก็ไม่รู้ไง โอ้มดหน้ามาเมื่อวานเออ ไม่ลงอะ แล้วสรุปเอาเราบอกผลหน่อยวันนี้
ไม่รู้จักส่งรูปมาให้หนูก่อนหนูจะได้ลงน้อยเนอะ ฉันจะไปรู้ได้ไงเรา
แต่ฉันเป็นคนไม่เชื่อเรื่องตัวเลข

อันนี้คือของวันที่บวงสวงเสร็จ

ขยายหน่อย ตรงทู่ข้างล่างทู่ข้างล่างไง เออไม่สุเออนี่ นี่นี่นี่ตรงนี้อะ โอ้โห ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ

คนก็จะได้เนอะ อนุโมทนา อนุโมทนาด้วยแล้วก็วัดแม่ที่จะสร้างให้ที่นู่นอะจะได้แบบ
ได้อีกสิบวัดนู้นแหละนะแม่นะ

ก็คือไปเปิดเป็นวัดป่ากินนาลีอะไรที่เขาเชื่อว่า
มีพญานาคทุกวันก็ยังมีคนเห็นอยู่เป็นบ่อแล้วก็
เนี่ยถ้าแม่ลงนะ แต่นี่อยู่ที่นครพนมนะ
เสาร์อาทิตย์นี้เต็มแน่นอนเนาะกระถิ่นจองเต็มแน่นอน ตอนนี้กระถิ่นลงแม่แล้วล่ะ ทัวร์ อ่าฮะ อืม
อันนี้ถือว่าตรงเนอะ อันนี้ถือใช่ค่ะคือวัดป่าอย่างนี้ถือว่าตรงเนาะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อันนี้ถ้ำนาคีป่ะมด ตรงสิ
เขาก็ไม่ถูกไม่ถูกลอตเตอรี่อยู่ดีใช่ คุณแม่ต้องซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวไง
เราต้องถูกหกตัวถึงจะได้ตามนั้น
ให้ลงไปก็ไม่มีใครสน ใช่

ถูกนะฮะสองตัวก็สนแล้ว
อย่างนี้ถือว่าตรงแล้วเนอะ ตรงสิ
ต้องรายงานหน่อยว่าวันนี้ผลสลากินแบ่งรัฐบาลที่ออกมีเลขอะไรบ้าง
ใจเอ๊ะฉันไม่ชอบแบบ

คนเขาก็ถามมีคนถามมาบอกว่าพี่มดไปรอบนี้
แบบว่าบางคนก็มาขอขอตัวเลขจากคุณพี่
อะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรออกไปแล้ว แต่ออกแล้วก็เนี่ย คนก็ไปโฟกัสนู่น
เออยายหนิงก็ไป ยายหนิงคือแบบเมย์ไปกันเยอะคนแบบว่า แล้วพี่หนิงอยู่ในนั้นไหม
นะฮะแม่เช้าเช้าสดใสบ่ายตื่นเต้นเย็นนั่ง

ดำน่าจะมาเมื่อวาน ใช่เมื่อวานนี้ก็จะส่ง
มาหาเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้เล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟังใช่ เป็นคนไม่เชื่อเรื่องทูบเรื่องแทบอะไรนี่ไง

ไม่แต่ที่รายการที่รายการแฉเราก็ถูกนะมด

เพราะฉะนั้นคุณแม่ไปต้องส่งมานะ
ไม่เป็นไรแต่เชื่อว่าวันนี้หลายคนก็อาจจะถูกอยู่แล้วเรียบร้อยนะคะ
มีใครที่แบบโชคดีในวันนี้บ้าง
ส่งมาทักทายกันบ้างนะวันนี้นี่

ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง เลขท้ายสองตัว ครับ
เลขหน้าสามตัวหกสี่แปดสี่เจ็ดหนึ่งแล้วก็เลขท้ายสามตัวค่ะแปดสี่สี่กับ
สองสี่ห้า เห็นไหม ใครเป็นผู้โชคดีก็แสดงความยินดีด้วย โอ้สองสี่ห้าสวยมาก อ่าฮะ
โอ้ยไม่จบ ไม่จบแองจี้ไม่จบ ไม่จบจริงเนี่ยคน นะ
บุญบารมีเราไม่มีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เนาะยังไงก็ทัวร์ลงนู่นเลยนะคะ
บ้าคือฉันเป็นคนไม่เชื่อ เรื่อง เรา เราเป็นคนไม่มีบุญบารมี
หวังอะไรลมแรง ทูบอะมันก็มีขายอยู่ในทุกที่
ตอนแรกฉันจะด่าด้วยซ้ำไปมาจุดทูปกลางแบบว่าตอนบวงสวงมาจุดฉันไม่ชอบ
อบอะ จริง แล้วนางจุดธูปตรงแบบว่าบายศรีอะแล้วขึ้นอะ อ่าอ่า อ่า ใช่อ่า มันเป็น ธรรมเนียมไปแล้วแม่ อ่า

มันเนี่ยแหละ เราไม่ใช่ผู้ชายแบบหน้าตาหล่อๆอย่างน้องใครนั้นน้องพลอยอะไรอย่างเงี้ยไปหวังเลยบุญบารมีไม่มี เออดีเจปูอย่างงี้อยู่ดีก็ไปด้วย ซันประชากรด้วยเหรอคะพี่ น้องแจ็คเลยไม่เห็นจะใกล้แจ็คเลยแจ็ค แจ็คอยู่ริมสุดเลยเกือบตกเขาแล้ว นี่พี่คลัสเตอร์ไม่มีใช่ไหม ไม่มีตรวจกันทุกคนไม่มีคลัส
เปอร์เซ็นต์ เมฉันตรวจเช้าเย็นเช้าเย็นนะ ขนาดของพวกนี้ถามจริง ก่อนจะ คือ พี่เอาจริงๆค่าตัวเดือนที่แล้วอะหมด กับค่าตรวจกันทั้งบริษัทอะ โอเค อ๋อตรวจตลอดเลยใช่ไหม เพราะมดเป็นคน กลัว อ่าใช่ จับตรวจหมดจับตรวจหมด ก่อนจะเข้ารายการจับตรวจหมด อ่า ถูก้ โอ โอเคของพี่ยังประมาณสอง
คนถูกไหมคะเลขสองประมาณสองร้อยคนแต่ที่ถนนข้าวสารต้องบอกว่าช่วงของคืนวันที่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
หลายคนจะเห็นภาพแล้วก็เห็นคลิปของนักท่องเที่ยวที่แบบว่าเดินทางกันไปในช่วงสุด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

มันเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะคะก็เลยไปถามนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารค่ะ คุณสง่าเรืองวัฒนกุลท่านก็เปิดเผยบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ย เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่ามีการอนุญาตให้ขายเครื่องดื่มได้ถึงสามทุ่ม ตนก็เชื่อว่าคนไทยเนี่ยอั้นกันมานานเลยอยากจะดื่มฉลองบ้างค่ะฮะ อือฮึ
โดยมาตรการความปลอดภัยของถนนเข้าสารก็คือว่าเขามีการจำกัดการเข้าออก
ใครที่ได้รับวัคซีน สองถึงสาม เข็มแล้วเนี่ยก็จะมีการสแตมป์ที่แขนเพื่อให้เข้าไปได้นะคะ
ส่วนใครที่ได้รับวัคซีนเพียงเข็มเดียวอันนี้คุณจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค
ซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ตรวจตรงนั้นแล้วก็จะได้รู้ผลเลย ค่าตรวจ
หนึ่งร้อยบาทชุดตรวจที่เขาซื้อมาเนี่ยคุณสง่าบอกเลยบอกว่าซื้อมาห้าสิบบาท
ส่วนเงินที่เหลืออื่นเนี่ยก็จะแบ่งให้กับเจ้าหน้าที่ที่มาทำงานก็จะมีแบบว่าโรงพยาบาลต่างที่มาช่วยงาน
มีพยาบาลวิชาชีพอะไรอย่างเงี้หรือว่าอาสาสมัครนะคะที่มารอตรวจอยู่ ฮะ
ส่วนนักท่องเที่ยวที่มีการปรากฏอยู่ในคลิปที่เราได้เห็นกันไปจากการนับคร่าวน่าจะประมาณนะคะ
สามพัน ถึง สี่พัน คน อืม
เฉพาะคนที่ตรวจ เอ ที เค ค่ะที่เขาไม่ได้รับวัคซีนก็อยู่ที่ประมาณวันละห้าร้อยคน ครับ
และจากการตรวจมาสองสัปดาห์ตั้งแต่เปิดประเทศนะคะหนึ่งพฤศจิกายนมาเนี่ยนะคะ
เขาเจอเคสเนี่ยประมาณห้าเคส
ก็มีการส่งไปให้แพทย์ทันทีหลังจากที่มีการตรวจเจอว่าคนนี้มีผลเป็นบวกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ ถามว่ากลัวเกิดคลัสเตอร์ใหม่หรือเปล่า ท่านบอกว่ากลัวครับ
ไม่ใช่แค่ตัวเองที่กลัวนะผู้ประกอบการที่ถนนเข้าสารทุกคนกลัว หมด อือฮึ อืม
เราไม่อยากให้เกิดหรือว่าล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่งเราพยายามจะป้องกันอย่างเต็มที่ที่สุด
เพื่อให้ทุกคนนั้นอยู่ในกรอบตามที่กำหนด ครับ
หลายคนบอกว่าเขาไม่ได้เปิดมาเลยเขาเพิ่งจะได้เปิดหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่มีการตรวจแบบนี้ก็ถือว่ามีมาตรการที่ค่อนข้างเข้มงวดเหมือนกัน ก็ต้อง
ก็ต้องเข้มงวดเพราะว่าไม่มีใครอยากให้ปิดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ

ส่วนผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมในหกสิบสองรายนะคะ
เจ็ดสิบสาม ราย นะ ครับผม นะฮะ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งไปดูที่ดรอนันต์จงแก้ววัฒนาค่ะ
ท่านบอกว่าการใช้วัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มกระตุ้น
ในกลุ่มคนที่มีการฉีดไฟเซอร์มาแล้วสองเข็ม
สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้อยู่ในระดับที่ป้องกันการติดเชื้อเดลต้า
แบบมีอาการได้ดีมากทั้งคู่นะคะ
ผลออกมาเนี่ยโอ้ค่อนข้างดีมากทีเดียว
ระดับที่ป้องกันการติดเชื้อเดลต้าได้
กรณีของไฟเซอร์ประสิทธิภาพของวัคซีน
จะลดลงจาก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หลังจากเข็มสองเหลือหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่ห้าเดือน

ประสิทธิภาพของทั้งคู่ขึ้นไปสูงที่ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ

เนี่ยโอ้ระดับค่าค่อนข้างสูงมากทีเดียว
อีกอันหนึ่งค่ะอีกมุมมองหนึ่งน่าสนใจ
เขาบอกว่าความเสี่ยงจากการติดเชื้อแบบมีอาการ
ถูกลดลงจาก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากท่านบอกสูงมากนะคะท่านบอก
จริงเมื่อเทียบความเสี่ยงหลังกระตุ้น
กับเมื่อตอนได้เข็มที่สองตอนภูมิยังไม่ตก
สมมุติฉีดเข็มที่สองเสร็จเรามีการไปเช็คถูกไหมคะ

อันนี้เขาบอกว่าเห็นว่าความเสี่ยงก็ลดลง

อาจจะไม่ใช่แบบเรื่องที่ต้องกังวลเรื่องของเข็มกระตุ้น

วันนี้เขาค่อนข้างออกมาพูดอย่างชัดเจนแล้วนะ

จะเป็นการแพร่เชื้อมากกว่าการป้องกันนะฮะ เพราะฉะนั้น
กลับมาที่แอลกอฮอล์กลับมาที่ล้างมือ อันนั้นคือเซฟสุด
เซฟสุดอ๋อพอนึกออกมา มันใช้ซ้ำซ้ำต้องมันต้องใช้แล้ว
ทิ้งหรือเปล่าแม่ ถูกคือไม่ทิ้งปุ๊บแล้วเราก็ไม่รู้บอกการใส่ถุงมือ
กลายเป็นสิ่งที่แพร่เชื้อด้วยซ้ำไปตอนเนี้ย นี่ขนาดถุงมือแยกกันแล้วนะคะ
เอ้าเดี๋ยวเราไปเคารพทงชาติกันแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวกลับมากันต่อ สักครู่ครับ

เราไม่เคยสองปีได้อย่างที่นายก
ที่ไม่มีคอรมอสัญจรตั้งแต่มีโควิดเลยทีเดียวค่ะ
ก็เนี่ยไปกระบี่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ยิน
คำว่าคอรมอสัญจรมานานมากมาก ใช่ฮะ
ก็จะไปไหมแต่แบบขบวนนายกก็ใหญ่

ก่อนหน้านี้ไปไม่ได้ยังนี่ไงยังไม่สามัคคีกันป่ะ

เคยไปครั้งหนึ่งคุณแม่ที่นี่ไงภูเก็ตไงภูเก็ตแซนบล็อก
ภูเก็ตแซนบล็อกก็ไม่ได้ไปทั้งคอรมอ

มีแต่คราวนี้ครบไงครับบิ๊กป้งบิ๊กป้อมเห็นไหม
ใส่เสื้อสีเหลืองถ่ายรูปกันสวยงามวันนี้
ผ้าบาติกสีฟ้าเอ อไม่ก็มีสีเหลืองด้วย

สีเลยวันนี้พี่ติดตามอยู่แบบฉันเป็นเอฟซีเขา
อ่า นี่ นี่ไงนี่ นี่
แล้วเดี๋ยวมีอีกอันหนึ่งที่แบบไปยืนอยู่ตรงสะพานใช่ไหม

โพสต์ท่านี่ฮะอาโลห้าคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นะครับเขาก็เผยแพร่คลิปวีดีโอประมวลภาพภารกิจ

คณะรัฐมนตรีระหว่างลงพื้นที่คอรมอสัญจรเนี่ย
ที่จังหวัดกระบี่ โดยใช้เพลงประกอบละครทรายกับทะเลของตู่นันทิดา
แก้วบัวสายหรือพี่ตู่มามีฉันเนี่ยนะครับ
ขาดรองป่ะฮะขาดท่านรองไปไหมฮะ

แต่บรรยากาศสวยงามนะครับโพสต์กันสุดเลย นะ
ซึ่งก็บอกนายกเขาก็บอกว่าเดินที่ชายหาดนพรัฐธารา
มีการถ่ายรูปหมู่ของคณะคอรมอ
ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ก็มีการแชร์คลิปที่นายก
นายกแกเป็นคนที่ชอบแต่งเพลงแกเป็นคนที่ชอบร้องเพลง

นายกเข้าร่วมร้องเพลงครับบ้านเกิดเมืองนอน

มีท่านรองนายกนะคุณอนุทินชาญวิรากูล
เนี่ยรองนายรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ

จากนั้นไปเปิดศูนย์โอท็อปหกจังหวัดฮะ
ไปดูนายกร้องเพลงกันสักนิดนึง

พร้อมอยู่หมู่เหล่า พวก
เราล้วนพงเผ่าศิวิไล
ชาตินั้นจงจำยินดีเป็นปรีดีใจ
เรียกตนว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่

ก่อนนี้ไม่เป็น

กว้างใหญ่

เรา ลบลบลบวัน
ไทยมอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนั้นการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้แน่ใจ ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน

ต้องตบมือให้จังหวะไปเรื่อย อ่าใช่

ถูกเป็นการตบมือที่บางทีก็พร้อมเพียงบางทีก็ไม่พร้อมเพียง

แต่ท่านนายกก็ใส่ได้เต็มที่เหมือนกัน ครับผม โปรโมทการท่องเที่ยวหรือเปล่าคะ ไปต่อกันที่นะเวลานายกเข้าโรงคอรมอเข้าโรงเขาต้องไปดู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

เราได้มีโอกาสนอนกัน บ้างไหม ตอน นี้ราคาก็ยังลงอยู่นะ พี่ ยังยังยัง ยังราคาได้อยู่เพราะส่วนใหญ่เขาก็จะให้ถึงประมาณสักแบบธันวาปลายปี นี้ค่ะถ้าไม่ได้ติดช่วงแบบเทศกาลแบบวันหยุด ยาวๆก็อาจจะยังได้อยู่เพราะหลายพื้นที่จากบางทีแบบหลายๆหมื่นตอนนี้ราคาก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะอยู่อะค่ะ นี่ อะท่านไปไหนอะไรกันมายังไงเนี่ยชงโครงการพัฒนาพื้นที่หกจังหวัตอนนี้ราคา ตามถูกต้องอืมอ่าใช่ อ่าhigh season ของเขาอะไรแบบนี้ถูกต้อง นะครับดภาคใต้ฝั่งอันดามัน อ่าฮะจะสั่งทำอะไรบ้างนายกให้ทำอะไรบ้าง มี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
เรือโดยสารเพื่ออะไรเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวไปยังทะเลอันดามันเนี่ย
ตอนกลางเราจะใช้งบอีกสามสิบห้าล้านบาท
อย่างรวมกันเนี่ยก็ประมาณเกือบเจ็ดร้อยล้านแล้ว
เท่านั้นยังไม่พอนายกจะกระตุ้นการท่องเที่ยวอีก
ก็จะมีการจัดเฟสติเวิล

เทศกาลต่างการดนตรีต่างงานอีเวนต์ต่าง
นะฮะโครงการกิจกรรมเทศกาลการท่องเที่ยวเฟสติเวิลเนี่ย
แล้วก็จะมีการกิจกรรมเชิงการท่องเที่ยว sport event ทั้งหลายเนี่ย

แล้วก็จะมีการยกระดับศูนย์วิจัยบริหาร
บริการวิชาการภูมิภาคอันดามันเนี่ย
อีกเก้าสิบล้านบาท ตอนนี้ก็เป็นเท่าไหร่แล้วฮะ ครับ
เมื่อกี้เจ็ดร้อยนี่แปดร้อยกว่า ครับ แปดร้อยกว่าแล้ว
นายกบอกนี่ไปดูมาแล้ว
แม่การเลี้ยงแพะเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของภาคใต้ ค่ะ อะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถูกต้อง
ตรงนั้นมันเป็นเขตที่หลายคนเนี่ย
ต้องมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ตามมาตรฐานฮาราน
นมแพะตอนนี้เป็นนมที่รู้สึกว่า

เด็กบางคนที่แพ้นมวัวเนี่ยก็ต้องมากินนมแพ้
นายกเขาเลยบอกเอาละเดี๋ยวเราอัดฉีดไปอีกห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท
ไปกันต่อตอนนี้โอเคละ
ภูเก็ตพังงากาบีส่วนใหญ่ก็คือประมง
เพราะว่าอาหารทะเลเนี่ยอร่อยเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นจริงแล้ววันนี้นายกเอาอย่างนี้เราอัดฉีดไปอีกสักแปดร้อยเก้าสิบสองล้านบาทสิ
ไปทำอะไรฮะเราไปทำโครงการพัฒนาการประมงเนี่ย
อ่าวพังงาอย่างยั่งยืนเนี่ยนะก็จะเริ่มปี สองพันห้าร้อย
ไม่ใช่ปีหน้านะฮะอีกปีหนึ่งถัดไปเนี่ย
ถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหรือโครงการโอ้โห

ยังชื่อนายกตู่อยู่หรือเปล่าฮะปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก็น่าจะยกตู่อยู่ ห้าสิบหกใช่ไหม อ๋อนะฮะ ฮะ ไม่เราได้เลือกตั้งใหม่แล้วนะ ตั้งงบไว้ก่อน ตั้งงบไว้ก่อน
ปีหก หกถึงเจ็ด ศูนย์จะทำบ่อน้ำปลายักษ์ บ่อเลี้ยงปลายักษ์ ซึ่งเพื่ออะไร ทำตั้งงบไว้ก่อนอ่าฮะ ครับ
ไม่ให้แบบว่าทรัพยากรหรืออาหารทะเลขาดแคลนไป
เลี้ยงปลาวานสักตัว ฮะ เดี๋ยว ครับผม พระอาจารย์ก็เห็นด้วย
เพราะว่าอาหารทะเลทุกวันนี้ชาวบ้านจะได้มีเงินมีทอง
ถ้าทำประมงแบบถูกต้องบางทีมันก็ยังมีอยู่

เมื่อกี้ทั้งหมดที่นายกไปดูเนี่ยโครงการทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดอยู่กี่จังหวัดเอ่ย
จะมีจังหวัดกระบี่ตรังพังงานะฮะภูเก็ตระนองแล้วก็สตูน

ฮะ นะครับผม ให้แวะชุมพรนิดนึง
ต้องการความช่วยเหลืออย่างมากเลยทีเดียวครับผม
ก็งบประมาณอีก สองจุดสาม พันล้านบาทนะครับนะฮะสำหรับโครงการต่างๆนั่นเอง ค่ะ
นะครับมาดูเรื่องราวของหนุ่มกันบ้างดีกว่าครับ
แต่ว่านุ่มคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโดนตำรวจเนี่ยรวบแล้วนะครับผม
ตำรวจไม่อยู่เฉยครับรวบแล้วหนุ่มใหญ่ถ่ายคลิปเสพยาโชว์ฮะ
สนั่นโลกออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ตำรวจสนชนะสงคราม
เข้าจับกลุ่มตัวนายพิชัยฮะอายุ สี่สิบสอง ปี นี่ครับดูฮะ
หลังจากเจ้าตัวทำการเสพยาโชว์ครับ ที่สะพานข้ามคลองหลอดวัดเทพธิดารามฮะ
เมื่อช่วงค่ำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนเกิดเป็นกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก
ทั้งนี้เนี่ยหลังจากปรากฏตัวในคลิปเนี่ยทางตำรวจได้ทำการไล่ล่าจับกลุ่มผู้ต้องหาครับ
เมื่อคุมตัวมาโรงพักเนี่ยก็ทำการตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นผลบวกนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกาย
แล้วก็สอบถามว่าผู้ต้องหาเนี่ยเสพอะไรเสพยาไอซ์มาครับ
จึงแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีสำหรับคดีนี้เนี่ย
เกิดขึ้นจากการที่คนถ่ายภาพนำเสนอคลิปผู้ต้องหานั่งขายอุปกรณ์เสพยาที่เห็นอยู่ฮะ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้ทำการขายอุปกรณ์ยาเสพติดในราคาเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น
ก่อนที่จะทำการเสพยาโชว์ฮะให้กับคนถ่ายคลิปดูโดยไม่เกรงกลัวการกระทำดังกล่าวว่าจะผิดกฎหมายนั่นเอง
ตอนนี้ก็เกมเป็นที่เรียบร้อยฮะ นั่งอุปทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
เรียบร้อยครับ เกินไปฮะ อันนี้ก็เกินไป อันนี้ก็ต้องมีเออเสพไอซ์โชมก็เกินไป
ถูกต้องนะครับแล้วตอนนี้ตำรวจเขารวบได้เร็วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าหาทำนะครับ
อย่าหาทำทุกวันนี้อันนี้ยังไม่เข้าใจวันนี้จะเอายอดไลค์หรืออะไรฮะผมไม่ได้ต้องการยอดไลค์หรอก
น่าจะยอดลูกค้ามดเพราะว่าเขาทำขายอุปกรณ์ขายเสพไอยี่สิบบาท
ระหว่างที่เราจัดรายการกันอยู่ได้รับแจ้งมาจากย่านดินแดงนะฮะ
เป็นไงฮะได้แล้วสิบสองล้านบาท
ขอแสดงความเสลืองเสขียวจะแสดงยินดีด้วย
ป้าสำลีครับรางวัลที่หนึ่งท่ามกลางคนที่รู้จักเนี่ยโอ้โห
เข้ามาแสดงแบบว่าความยินดีกับคุณป้าสำลีกันเต็มไปหมดเลย
คุณป้าสำลีถูกรางวัลที่หนึ่งหมายเลขศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองใบ นะ
ซึ่งคุณป้าท่านนี้เขาอาศัยอยู่ในย่านดินแดงนี่เอง
ใกล้ ใกล้ ใกล้ใกล้เนี่ย ใกล้ๆ เนี่ยตึกเราเลย

คุณมดดำจุดทูบแทนที่จะถ่ายรูปส่งมาเยอะ

ใน story ทำไมไม่รู้จักเอาสัก ภาพ สักช็อตหนึ่งก็ยังดีเปิดเข้าไป ดูแต่รูป ผู้ชาย เนี่ยอ่านคอมเมนต์นี่ ส่งในรูปผู้ชายเยอะเต็มไปหมดไม่รู้จักจะลงรูปเกี่ยว สักช็อตหนึ่งใช่ไหมแต่งเธอแต่งคอมเมนต์เองหรืออะไรเนี่ย อ๋อ ขอให้มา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

ไปกันเยอะเนี่ยน่าจะส่งมาสักหน่อยหนึ่งคราวหลัง น้องไข่เน่าแล้วแม่น้องไข่เน่าแล้วกัน น้องไข่เน่า น้องไข่เน่ากันได้ไหมฮะ จน แบบว่าเป็นกระแสสังคมจริงๆว่าเฮ้ย สรุปแล้วถูกหรือผิด โอเคละเราเป็นเมืองพุทธ อ่าที่ถูกจับไงที่ ทำคลิปครับ
บางคนบอกเมืองพุทธบางทีมันก็เกินไปสมัยเราเด็กแต่โลกมันเปลี่ยนไปปุ๊บก็อ้าวแล้วที่อย่างอื่นที่อยู่ในโซเชียลตอนนี้มาก

พรหับถูกต้องไหมฮะประเทศไทยของเราเนี่ยไม่สามารถดูได้ถูกโดนบล็อกไป
เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ต้นปี พรหับ เราดูไม่ได้ วันนี้ไอ้ OnlyFans OnlyFans ทุกวันนี้มันกลายเป็นแหล่งหาเงินหรือวันนี้อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเป็นยูทูบเบอร์เป็นแหล่งหาเงินของเขา หลายๆคนบอกเฮ้ย เราเปิดที่มันถูกกฎหมายไป บล็อกไปแล้ว อืม ครับ อือฮึ ใช่ตั้งแต่มีข่าวกันมา อาครับ
ไหม อืม ดีนะ มันเปิดได้ถูกไหมสมัยพวกเรายังต้องเรียนสุขศึกษากันอยู่ใส่ถุงยางนะถูกต้องมากินยาคุมนะ อันนี้คือสมัยเราแล้ว โลกมันเปลี่ยนไปไกลแล้วเด็ก ติดต่อ มีโรคอะไรบ้าง
เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนอู้กว่าจะโตกันสิบสี่ สิบห้า สิบหก ทุก วันนี้เด็กสิบเอ็ด สิบสองมันโตแล้วว่า อือฮึ ไวแล้วมีประจำเดือนแล้ว ค่ะ บางทีเห็นในอินเทอร์เน็ตอะไรแบบเร็วมากกว่าเดิมอะ ไม่เหมือนสมัยก่อนนี้เนาะถูก ต้อง คิดไว คิด เร็ว ทำเร็ว ถูกวัน นี้ครับ กลุ่มเจริญพรเนี่ยนำโดยคุณอรรถพลไข่ทองหรือเบลขอบสนาม พร้อมด้วยธนัทนะฮะหรือไฮโซลูกนัทจำได้ไหมฮะ ไฮโซลูกนัทเนี่ยธนัทธนากิจอำนวยเนี่ยแล้วก็ไข่เน่า ไข่เน่า ครับ อา ใช่ครับ อืม
ก็คือเป็นดาวดังของโอลี่แฟนเนี่ย วันนี้เขาบุกสภาเลยเขาบุกสภาไปยื่นเอกสารร่างกฎหมายมาตราจุดเออ
ต้องตามดูกันต่อนะว่าจะจบยังไงสำหรับเรื่องนี้นะครับ
เป็นผู้รับเอกสารแทนคือคุณอัธพลก็เปิดเผยว่าต้องการแก้กฎหมายมาตราสองแปดเจ็ดแปดเจ็ดเนี่ยว่าด้วยเรื่องสื่อรามกอนาจารเนี่ย
เพราะเราไม่อยากให้สังคมเนี่ยแยกออกจากคำว่าศิลปะศิลปะ ทำอันดีงาม อือฮึ อือฮึ
นะครับแล้วก็ลามกอนาจารย์ เขาว่าอย่างนั้น เนื่องจากปัจจุบันเนี้ย ควรแยกสื่อบันเทิงกับสื่อทางเพศเนี่ยออกจากเยาวชน
อยากจะชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ใช่เอากฎหมายไปกดทับ แล้วเอาศิลปะเออศิลธรรมอันดีงามเนี่ยไปปะหน้าเพียงไว้อย่างเดียว คือว่าอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องอันนั้นคือสิ่งที่ผิดนะ ขณะที่ ครับ อืม อ่าฮะ
ธนัทหรือไฮโซลูกนัทเขากล่าวว่าพวกเราเนี่ยเห็นตรงกันว่าหนังผู้ใหญ่เนี่ยหรือที่เขาเรียกกันง่ายๆว่าหนังโป๊ เขาบอกหนังโป๊ไม่ได้

กฎหมายถูกต้องคือแบ่งตามอายุไปเลยนะครับแต่หนังโป๊ที่มีเนื้อหาสวยงามสนุกสนานเป็นเรื่องบันเทิงเนี่ยควรจะได้รับการเปิดกว้าง
ให้มีเสรีภาพในการแสดงออกไม่ควรมีใครด้อยค่าความเป็นมนุษย์ในการแสดงออกต่อเสียนั้นอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดมานะครับทั้งนี้นายแพทย์สุกิจก็บอกว่า

เรื่องดังกล่าวเนี่ยไปตรวจสอบรายละเอียดแต่เมื่อเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยจะแจ้งให้ผู้ริเริ่มรับทราบเพื่อจะดำเนินการรวบรวมรายชื่อต่อไปนี้คือ
คือถ้าสมมุติโอเคทุกคนเนี่ยเขาจะต้องไปรวบรวมรายชื่อให้ครบหนึ่งหมื่นคนนะฮะหนึ่งหมื่นคนเพื่อ
เห็นด้วยแต่เราก็เชื่อว่าร้อยพ่อพันแม่ก็ไม่ได้จะมีใครเห็นหมดทุกคน เพราะบางคนพ่อแม่เขาเปิดออกมาเขาตกใจลูกเขาอยู่ พ่อแม่ใคร ครับ อ่าถูก
เน่านี่ก็แอบตกใจนะแต่ปรากฏว่าทำไปมาลูกเขาได้เงิน มันเป็นอาชีพของลูกเขา หลังจากนี้ปุ๊บจะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเขา
กลับไปเมื่อสิ้นเสร็จสิ้นประชุมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็จะดำเนินการเนี่ยก็ต้องไปรวบรวมรายชื่อของคนใน

ประเทศไทยเนี่ยหนึ่งหมื่นคนเพื่อเสนอการแก้ไขกฎหมายต่อไป ต้องตามดูกันต่อนะว่าจะ
จบยังไงสำหรับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าคนก็เห็นต่างกันสองมุมนะ แก้ยากกว่าแม่ แก้ยากเอาจริงนะ คือพวกเรา ครับ
อาจจะแบบว่าเออบางคนอะก็อาจจะบอกเฮ้ยเป็นเรื่องปกติแต่ คนเขา
ไม่ต้องสี่สิบขึ้นไปจะรู้สึกว่าตกใจ แต่ ค่ะ
เด็กที่แบบยี่สิบสามสิบก็อาจจะบอกเห็นมองเป็นเรื่องปกติว่าเฮ้ยเพราะว่าเรา
เรายังไม่ได้เปิดดูอะไรกันแบบนี้ หนังสือโป๊ทีอะไรหรือหนังสือเกย์ทีฉันต้องซุกใส่กระดาษหนังสือพิมพ์เลย

มันเข้าถึงยากกว่านี้ไงมันเข้าถึงยากกว่า

ถูกเมื่อก่อนเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะไปดูแบบนี้
ก็ต้องไปตามแบบว่าที่เขาขายซีดีกัน
เน็ตน่ะเมื่อก่อนคอมพิวเตอร์ไม่ได้มีอยู่ทุกบ้าน
เน็ตมันไม่ได้มีแพ็คเน็ตนะ

เมื่อก่อนมีแต่แพ็คมือถือโทรฟรีเท่าไหร่เท่าไห

เน็ตจริงมันเพิ่งมีมากี่ปีนี้เอง
อีกเรื่องหนึ่งที่คนถามถึงกับพวกเซ็กทอยอะ อืม

ปล่อยเสรีเพราะเราไปเมืองนอกเขาก็มีขายหมดแล้วอะ

แต่กลายเป็นว่าคนก็อาจจะไปมัวเมาทางอื่นแทน
ถ้ามีกรณีนี้ขึ้นมาหลายคนเรียกร้องเรื่องนี้เหมือนกันเนาะ

มันช่วยลดคดีอาชญากรรมได้เยอะมากนะครับ
แต่ว่าต้องขายอยู่ในการควบคุมของของรัฐด้วย
ใช้บ้านเราก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าบางทีอย่างมันก็ไม่
กฎหมายมันก็ไม่ได้รุนแรงแข็งแรงเท่าคนข้างนอก
ก็ต้องดูเรื่องกฎหมายแบบชัดเจนด้วยเนาะ นะครับ
ผู้ว่ากรุงเทพเตือนคนกรุงค่ะ
บอกว่าน้ำทะเลจะหนุนสูง
ชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพญาอันนี้ต้องระวังเลยนะคะ

ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็มีการโพสต์ข้อความ
ระบุบอกว่าน้ำทะเลยังหนุนสูง
อาจจะส่งผลกระทบถึงเดือนธันวาคมนี้นะคะ
ก่อนปีใหม่เนี่ยก็ยังมีช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูง
ไม่ว่าจะเป็นในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้
แล้วก็หกถึงเก้าธันวาคมค่ะ
จากที่กรมอุทธกษาตกองทัพเรือก็มีการคาดการณ์
ระดับน้ำขึ้นและน้ำลงเอาไว้
ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพญานั้นสูงขึ้น
กรุงเทพเองก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยมีการประสานกรมชนรับประทานในการปล่อยน้ำจากเขื่อนลงมาในแม่น้ำเจ้าพญา
เพื่อให้มีปริมาณน้ำที่ไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพญา
ให้ไม่ส่งผลกระทบในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ
รวมทั้งต้องมีการเฝ้าระวังติดตามปัจจัยทางธรรมชาติอย่างเช่น
ลมพัดศอกทำให้น้ำทะเลสูงขึ้น เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา

ก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญา
เฝ้าระวังทรัพย์สินและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งทางกรุงเทพเองเขามีการเร่งแก้ไขในจุดที่เคยเกิดน้ำล้นนะคะ
ที่น้ำเข้าท่วมพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญา
โดยเสริมกระสอบทรายเข้าไปค่ะ
แล้วก็จัดเตรียมเครื่องสูบน้ำ
แล้วก็เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพญาอย่างใกล้ชิด
พร้อมกับมีการแจ้งเตือนประชาชน
หากพบปัจจัยที่จะทำให้น้ำเพิ่มระดับสูงขึ้นเนี่ย
ที่อาจจะกระทบต่อพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาต้องแจ้งทันที

ครับผมยี่สิบถึงยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้แล้วก็หกถึงเก้า
สมุทรประการโดนกันตลอด โดนอยู่แล้วสมุทรประการเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว โดนตลอด
แต่ว่าโดนตลอดก็คือถ้ามาแล้วไปเร็วก็อีกเรื่องหนึ่งแต่

โอเคเท่าไหร่นะอันนี้คนเดือดร้อนใช่

ถูกแล้วก็ยี่สิบถึงยี่สิบสองเขาบอกไม่หนาวแล้วด้วย

บึงกาฬหนาวไหมแม่ ก็เย็น

โอ้โหพักสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมากันต่อ

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
กลับมาเบรกนี้ครับเป็นเรื่องราวของงานแต่งสาวกู้ภัยครับ
คุณผู้ชมครับโซเทียลประทับใจครับ
งานแต่งสาวกู้ภัยกับหนุ่มที่เคยประสบอุบัติเหตุฮะ

กลายเป็นเรื่องราวสุดประทับใจนะครับ
หลังจากมีการเผยแพร่คลิปพิธีแต่งงานนี่ฮะ
ของหนุ่มสาวคู่หนึ่งครับเดินจุงมือกันลอดซุ้มกระบองไฟนะครับ
ที่ใช้กับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะ
ใช้ออกเหตุเนี่ยเขาก็จะใช้กระบองแบบนี้แหละครับ
ก่อนจะไปรับช่อดอกไม้จากชายคนหนึ่งที่
แต่งชุดหน่วยกู้ภัยแบบเต็มมาเดินมาแล้วนะฮะ
นะครับเดี๋ยวจะไปรับช่อดอกไม้แบบเต็มยดเลยทีเดียว
นะครับผมจากการตรวจสอบพบว่าเป็นงานแต่งของ
นายพีรการเถาโมรานะครับกับนางสาววรดานะครับ
แก้วกูลครับจัดขึ้นที่บ้านเจ้าสาวนะ
ตำบลชุมแสงนะครับจังหวัดบุรีรำ
โดยทั้งสองเนี่ยเปิดเผยว่าฝ่ายหญิงเป็นเจ้าที่กู้ภัย
สยามรวมใจปู่อินนะครับทั้งสองเนี่ยเริ่มรู้จักกันเนี่ย
เมื่อสองปีที่ผ่านมาหลังจากที่ฝ่ายหญิงเนี่ย
ไปช่วยเหลือฝ่ายชายครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ประทับใจส่วนการจัดซุ้มกระบองไฟ
ก็ไม่ทราบมาก่อนว่าจะมีเซอร์ไพรส์แบบนี้ในงานแต่งงานด้วย
ด้านในวรบดินนะครับรุ่งโรธชัยกุบนะครับผม
หัวหน้าหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินนะครับ
กล่าวว่าที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองเนี่ยเห็นทั้งสองเนี่ย
ได้พูดคุยแล้วก็คบกันมาเนี่ยอย่างเปิดเผย
ตนก็ไม่ได้ว่าอะไรสุดท้ายฝ่ายหญิงมาบอกว่า
อยากแต่งงานจะแต่งงานในวันที่ยี่สิบวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้
เตรียมพิธีบางส่วนแล้วก็จัดงานให้กับน้อง
โดยไม่บอกให้ทราบล่วงหน้าเมื่อคณะขันหมาก
บ่าวมาถึงเนี่ยก็มีสีหน้าแปลกใจเล็กน้อย
ก็มีทีมกระบองไฟครับจำนวน ยี่สิบสอง คนที่ใช้กระบองไฟ
ทำเป็นซุ้มนะครับเหมือนซุ้มกระบี่ของงานนายตำรวจ
ก่อนที่จะให้คู่บ่าวสาวเนี่ยจูงแขนกันเดินลอดซุ้มกระบองไฟเข้าไป
แล้วก็ไม่คิดว่าโลกออนไลน์จะให้ความสนใจกับงานเล็กแบบนี้นะฮะ
เปิดเหลือเปิดไฟหวออย่างเดียวนะฮะเปิดไฟหวอด้วย
นี่แต่ลอดซุ้มกระบองไฟนี่ก็น่ารักเท่
เห็นไหมเพื่อนกู้ภัยเขาก็ช่วยแบบว่าจัดงาน

อีกเรื่องหนึ่งค่ะจบดราม่ากันไปที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากภรรยาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวนาไปตากข้าวบนถนน
ก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวกันออกมานะคะ
กรณีที่ชาวบ้านบ้านจานค่ะ
ตำบลหนองยายพิมพ์จังหวัดบุรีรำ

หลังจากภรรยาผู้ใหญ่บ้านและชาวนาน
นำข้าวเปลือกเนี่ยไปตากตามถนนในหมู่บ้านที่เราเห็นนะคะครับ
ทำให้เขาไม่มีช่องว่างในให้รถสัญจรไปมาได้ค่ะ
แถมยังมีการนำกลวยยางซุมไก่
แล้วก็ป้ายที่เขียนข้อความบอกขออภัยในความไม่สะดวก

วางกั้นเอาไว้นะหน้าปากทางเข้าออก

ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็มีการลงพื้นที่

ส่วนข้าวเปลือกที่ตากอยู่ตามถนนในซอย
บางส่วนก็มีการเก็บกู้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
บางจุดก็ลดพื้นที่ตากลง
เพื่อจะเว้นช่องว่างให้รถนั้นสามารถสัญจรไปมาได้
ทางด้านในอำนาจอรชุนผู้ใหญ่บ้านบ้านจานค่ะ
ท่านก็บอกว่าตัวเองแล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ย
นำข้าวเปลือกมาตากบนถนนในซอยเนี่ยจริง
เนื่องจากว่าสถานที่ที่ตากได้ในหมู่บ้าน
มีเพียงจุดเดียวคือสนามตระก้อค่ะ

แต่ทีนี้มันมีคนนำข้าวเปลือกไปตากจนเต็มพื้นที่แล้ว
เขาก็เลยพากันนำข้าวเปลือกออกมาตากตามถนนในซอย
เพราะเห็นว่ามีคนเข้าออกน้อย
ส่วนกลวยและป้ายที่ติดเอาไว้หน้าปากซอยเนี่ย
ก็เป็นของชาวนาคนอื่นที่เขาตากข้าวอยู่ต้นซอย
ตัวเองกับภรรยาเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำ

ก็บอกให้เอาเนี่ยป้ายออกซะ
พร้อมทั้งกับเตือนไม่ให้ตากข้าวเต็มถนน
เว้นเอาไว้ให้รถสามารถสัญจรไปมาได้
เพื่อไม่ให้กระทบกับการแบบว่าสัญจรของผู้คน
ซึ่งชาวนาก็พร้อมใจให้ความร่วมมือนะคะ
อย่างที่บอกไปเพราะว่าราคาข้าวเปลือก

ที่แบบยังไม่ตากกับตากแล้วไงคะ

แต่ด้วยพื้นที่ของชาวบ้านจริงบางที
เขาไม่ได้มีพื้นที่ในการตากข้าวเยอะมาก
ในหมู่บ้านเองบางทีจุดเดียวไม่พอ
นี่ก็เลยลามปามมานี่เลยบนถนนกันไปเลย
แต่มันก็จะลำบากให้คนเดินทางไม่ได้ไง

เว้นช่องมีความหนึ่งจะไปได้ให้รถเดินด้วยแบบนี้ให้รถเดินอีกครั้งนึง
พอมันเต็มพื้นที่มันออกไม่ได้ไปยังไง ถูก
คือบางทีเอาตรงคนไทยถือกับเรื่องข้าวนะ

ต้องมีใช่ไหม เคยมีกรณีคือ

คนที่เขามีห้าไร่สิบไร่

ชาวนาจริงถ้าสมมุติเขาทำด้วยแบบแฮนดเมสจริง

พอพอกินข้าวสามมื้อ

ใครที่แวะไปเที่ยวเขาใหญ่จะมีอยู่จุดหนึ่งที่

อยู่บริเวณริมถนนเนี่ยเขาจะมีชาวนาเนี่ยมาขายโดยตรงเลย

ถูกต้องแล้วค่าคุณภาพดีด้วยนะค่าคุณภาพดีด้วยนะครับมอดเมิดไม่มีเลยนะฮะ
เอาละครับท่านผู้ชมฮะวันนี้กล้องวงจรปิด
มีการพูดถึงหน้าร้านสะดวกซื้อครับสาขาป่าลานจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยห้าคน
รุมกระทืบนายเฉลิมเฉลิมพลเนี่ยอายุสี่สิบสามแล้วนะ นะครับนะ
มีคนที่กระทืบเนี่ยแล้วก็นายลิขิตอายุยี่สิบเก้าเป็นพ่อค้าหมาล่า
หน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ย เรียกว่าสลบเหมือดเลยล่ะนะ
คุณคิดดูว่ากระทืบเขาจนแบบว่าฟันหักอะบอบช้ำตามร่างกายอะ
ในที่สุดกระทืบเสร็จปุ๊บแยกย้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้น

เหตุผลฟังแล้วแบบว่าปัญญาอ่อนมาก ไม่ให้ยืมไฟแชค จริง

โดนกระทืบสองคนคนหนึ่งสี่สิบสามคนหนึ่งยี่สิบเก้าเนี่ยเป็นพ่อค้าหมาล่าทั้งคู่เลย
เขาไปแจ้งความกับรองสารวัตรสืบสวนสพสันทรายบอกว่า
ช่วงกลางดึกของวันเกิดเหตุก็มีกลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็เจ้าหน้าที่รปภเนี่ยพากันเข้ามารุมทำร้ายอืม
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
หลังจากที่รับแจ้งนะครับสพสันทรายก็ออกสืบสวนตามหาผู้ก่อก่อเหตุเนี่ย
เมื่อกลางดึกสามารถจับกลุ่มนายนัทพงศ์ใจวงนายนัทวุฒิกันธิวา
นายุทธนาพิกุลนายธวัฒน์สุจริต
กี่คนวะเนี่ยนายสุรศักดิ์เมงขาว
ทั้งหมดคือผู้ร่วมกันก่อเหตุทำร้ายร่างกายตามในคลิปฮะ
วัยรุ่นหมดเลย ก่อนจะนำตัวส่งโรงพนักงานสอบสวนดำเนินคดีเนี่ย ตรงนี้สี่แล้ว
ในข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิด อันตรายแก่กายและจิตใจ
หากผลตรวจจากแพทย์ยืนยันว่าผู้เสียหายบาดเจ็บสัตว์

จากนั้นปุ๊บก็ได้เดินเข้าไปยืมไฟแชคเว้ย เดินเข้าไปยืมไฟแชคพ่อค้าหมาล่า
โดยตั้งใจจะขอยืมไฟแชคเท่านั้นแต่พ่อค้าหมาล่าเนี่ยไม่ให้ยืม
จึงโกรธเขา จึงโมโหเขา ฮะ ครับ

ก็เลยกระทืบเลย น้องเดินเข้าเซเว่นง่ายกว่าไหมฮะ สิบบาทนี่นั่นน่ะสิ

นะครับสี่คนรวมตังค์กันคนละสองบาท

หลังจากกระทืบเสร็จปุ๊บก็ไม่สนใจเลยก็แยกย้ายกันไป

โอ้โหเหตุผลฟังไม่ขึ้นจริง

อืมแล้วมีกล้องวงจรปิดด้วยทีนี้ก็มัดตัวทุกคนเลยสี่คน

ว่าฉีดซิโนแวคก็เข้าได้ อะเดี๋ยวกลับมากันฮะ อ่าใช่ ช่วงหน้าครับ เคที่ดอโลชั่นน้ำหอมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์หอมฟุ้งบำรุงผิว

ชาวเน็ตต้องขอโทษแม่ชมเมื่อวานยายชมก็โดนแบบว่าเหมือนทัวร์จะลงนาง
บอกกับเราว่าวันนี้นางกับครอบครัวนางน่ะก็ไปอยู่ที่สวิสกัน
คือก็เอาเด็กสายฟ้าเพราะนางจะท้องแล้วอะเนาะ
คงอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเขาฉีดซิโนแวคแล้วโอเคมันดีแบบว่า
มีการรีวิวถูกต้องไหมแองจี้ แต่ตอนนั้นเนี่ย อ่าใช่
มันสวนทางกับคุณอนุทินพูด เพราะคุณอนุทินตอนนั้นเขาพูดว่าไงนะคะ อ่าฮะ
ไปบอกอ้าวฉีดซีโนแวคสองเข็มแล้วคุณเข้าสวิสได้เหรอ
หรืออะไรอย่างเงี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ
องค์การอนามัยโลกนะคะวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกาถึงหนึ่งธันวาคม ทีนี้เขาก็บอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยโอ้นี่เราเป็นประเทศแบบต้นๆเลยที่มีการฉีดวัคซีนเข็มที่สี่ ก็คือด้วยความที่เขาก็จะบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาฉีดซีโนแวคไปสองเข็ม ครับ อืม

อังกฤษเองเนี่ยค่ะเขาก็มีการออกมาประกาศอยู่แล้วว่ามีประเทศอะไรยังไงบ้างที่มีการฉีดวัคซีนไปแล้ว
ตามวัคซีนที่บอกเนี่ยต้องครบโดสถ้าสมมุติคุณจะเข้าอังกฤษโดยที่ไม่ต้องกักตัว
กำลังจะเริ่มแล้ว๒๒พฤศจิกายนนี้เราจะเข้าอังกฤษได้โดยที่ไม่ต้องกักตัว
ทีนี้คนก็ต้องไปตีความแล้วอ้าว แล้วคุณอนุทินบอกว่าคุณอนุทินจะต้องไปสวิส
ทีนี้เขาก็เลยไปเอาข้อมูลจากที่สถานทูตนะคะสวิสเซอร์แลนด์ในประเทศไทย
มาให้ดูว่าไล่เลียงกันมาเลยว่ามีต้องทำอะไรบ้างถึงสามารถจะเข้าสวิสได้
หนึ่งกันยายนเดี๋ยวเราขึ้นให้คุณผู้ชมดู
คือ ไล่เลียงข้อต่างไปตามกฎนะคะว่าจะเข้าสวิสได้เนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้าง
มีข้อใดข้อหนึ่งซึ่งเริ่มมาข้อแรกก็คือมีวัคซีนนะคะ
ที่ให้เนี่ยเห็นไหมผู้ที่ได้รับวัคซีนครบโดสและถือเอกสารยืนยันการได้รับวัคซีนตามเงื่อนไข
ไล่มาเลยมีไฟเซอร์โมเดอร์น่าแอสตราเซเนกาจอนสันแอนจอนสันซีโนซีโนฟาร์ม
แล้วก็มีซีโนแวคด้วย อันนี้อย่างน้อยหนึ่งข้อนี้ ครับ
ถ้าสมมุติคุณฉีดวัคซีนนี้คุณก็เข้าสวิสได้
ตั้งแต่สองสิงหาคม อ่าฮะนะฮะชิโนแวคก็เข้าได้

คือชมเขาก็บอกว่าอย่างที่บอกว่ามันดราม่ามาติดติดถึงขนาดติด
ชาวเน็ตบางกลุ่มก็ออกมาแนบคำชี้แจงอย่างที่เมย์บอกเนี่ยแหละ
สถานทูตสวิสเขาก็ออกมาแนบคำชี้แจงเนี่ย
ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนงานนี้
แล้วก็หลายคนบอกเอาล่ะก็ขอโทษคุณนายชมกันอะ

ได้ รู้สึกเขาเพิ่งจะมาปล่อยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้ง ตามปกติ
หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติมดดำติดตามข่าวอยู่นะฮะ

สตริกค่อนข้างเยอะมากหน่อยอะไรอย่างนี้

ที่สถานทูตตอนนี้คุณแม่เยอะมาก

เพราะที่แรกตอนแรกเข้าใจว่าที่ประเทศไทยอะค่ะ
จะมีการให้ฉีดวัคซีนเข็มที่สี่ได้
ในกรณีที่แบบว่าบางคนจำเป็นจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ
แล้วต่างประเทศในประเทศนั้นบางทีไม่ได้รองรับวัคซีน
สมมุติเราฉีดซีโนแวคไปยังไม่รองรับอย่างนี้เข้าไม่ได้
เราฉีดเข็มสามเป็นบูสเตอร์เข็มสามเป็นแอสต้าไป
บางคนอาจจะต้องบูสเตอร์เข็มสามเข็มสี่ต่อไปเป็นแอสต้าเหมือนกัน

อันนั้นเป็นในกรณีนั้นไงอะไรประมาณนี้
แต่ตอนนี้เขาพับกันไขว้ยังไม่มี
ยังไม่มีแต่ว่าจริงตอนนี้ก็หลายประเทศเขาก็เริ่มเปิดแล้วมีซีโนแวคซีโนฟาร์มก็สามารถเข้าประเทศได้

เพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบไว้ให้ดีแล้วกันนะครับ
มาถึงเรื่องราวของคู่รักนะฮะอดีตคู่รักกันบ้างดีกว่า
คุณกุ้งพลอยเคลื่อนไหวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากลุกจีบคุณหนุ่มสอนรามนะฮะ
แต่คุณหนุ่มบอกว่าปิดทางไม่มีลุ้นรีเทิร์นนะครับ

สำหรับอดีตสามีภรรยาคุณหนุ่มสอนรามนะครับ
และคุณกุ้งพลอยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายหญิงได้ออกมาประกาศ
ขอโอกาสจีบอดีตสามีอีกครั้งหนึ่ง
ทำเอาหลายคนลุ้นหนักว่าจะมีโอกาสรีเทิร์นไหมนะครับ
ต่อมาเนี่ยฝ่ายคุณหนุ่มสอนรามก็ได้ออกมาเปิดใจว่า
ไม่มีโอกาสรีเทิร์นอย่างแน่นอนครับ

ใจนิ่งยิ้มสวยงาม

ถือว่าเป็นข่าวดีไม่ใช่ข่าวร้าย
นะครับนะฮะ วันพี่หนูก็ถาม

อะไรที่เขาตัดสินใจไปแล้วก็คือตัดสินใจ

แต่ว่าลูกเขาน้องวิจิน่ารักมาก
ถูกต้องมาไหมมาเด็กเนอะน่ารักน่ารักแบบอู๋แบบนี่มากเลยอะ
ตอนนี้ก็เป็นสมุไรพ่อลูกอ่อนนะฮะนะครับ
พี่หนุ่มหนูบอกพี่มดดำให้แล้วนะ

เขามาหาที่

รีบบอกเลยใช่ไหม นะครับผม

คนก็เขียนบอกว่าคอมเมนต์คุณมดดำแบบนี้

ก็เรียกว่าเป็นคู่เพื่อนซีที่รักกันมาก

รักกันจริงโถมดไม่รักไม่ออกกันขนาดนี้
ว่าเป็นคู่เพื่อนสีที่รักกันมากนะคะ

ว่าพวกเขาจะร่วมงานกันหรือว่าพูดคุยกันนอกจอ
เรามักจะเห็นบทสนทนาที่ทำให้หลายคนนั้นสะดุ้ง
นึกว่าทั้งคู่ไม่ถูกกันหรือเปล่า

ล่าสุดคุณพี่มดดำมีการโพสต์ภาพตัวเอง
ขณะที่อยู่วัดป่ากินรีจังหวัดบึงกาล
พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าได้กลับมาอีกครั้งแล้ว
งานนี้คุณพี่หนุ่มกัญชัยก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์ล่ะค่ะ
บอกว่าคุณควรฝังร่างอยู่ที่นั่นเลย

หนุ่มถ้าฉันฝังร่างเนี่ยฉันขุดหลุมข้างไว้ให้หนุ่ม

นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะทำบุญส่งไปให้
คนก็เลยบอกว่าเรียกว่าถ้าไม่สนิทจริง
พิมพ์แบบนี้เนี่ยไม่ได้นะ

เดี๋ยวฉันขุดให้พี่ฉันพอมีเหลือให้เธอหนุ่ม

ว่าฉันพูดอยู่แล้วว่าถ้าสมมุติหนุ่มร้ายอย่างนี้
หนุ่มเคยคุยกันยังไงรู้ป่ะ บอกว่าไง

สมมุติใครตายก่อนก็เหลือดอกไม้จันทร์แค่สองดอกอะ
เธอวางกันเองไงไม่มีใครมาร่วมไงเธอ

นางเหงาเหรอเวลาฉันไม่อยู่นางเป็นบ้าเนอะ
แล้วชอบโทรคือนางเป็นคนตื่นเช้า
แล้วโทรศัพท์แบบว่าคุณอ้ำบอกอนุโมท

ตอนนั้นฉันขึ้นไปบนภูเขามันก็ไม่มีแบบว่าสัญญา
ถ้างั้นกูเสียกลับคนก็เลยถามอะทะเลาะกันไม่ไม่ไม่ไม่

ถูกไม่ปล่อยถึงขนาดนั้นหรอกมดก็โทร
ฉันโทรด่าอยู่แล้วเหลือเหรอ ถูกต้อง ไม่แต่เวลาแต่เวลาพิมพ์อย่าง
ที่นางพูดอะถูกต้องถูกถูกหมดเลยคือ ถ้าโกรธคือมีในรายการมีช่วงที่โกรธอะ คือต่างคนต่างไม่พูดกันไปเลยอย่างเงี้ย อ่ามีช่วงโกรธแล้วก็โอนเงินให้
แสนหนึ่งก็หายโกรธ เออจริง แล้วเดี๋ยวนางเอาเงินมาโอนก็หายเธอ ใช่แต่ครั้งนั้นครั้งเออใช่ทำไม ง้ออย่างนี้ดีกว่าซื้อของมา ง้อก็หาย รู้สิรู้สิ เออ อะไรฮะ คนนี้หาย โกรธดิซื้อของมาให้ซื้อนาฬิกามาให้ซื้อเสื้อ ใครหายคนนี้หายใช่ไหม คนไหนหาย
มาให้นะเงินโอนเงินอีกแสนนึง แล้วเดี๋ยวคุยกันรักนะคะนี่ ต้องง้ออย่างนี้นะคุณแม่ หายโกรธ
ไม่มีโกรธแล้ว มันมันเลยโกรธมาแล้วอะ อาจจะพยายามไปส่องไงว่า

แต่พี่พี่รู้จากในวงการพี่หนุ่มเขาก็พยายาม
จะมีคนแปลกหน้าไปหรือเปล่า นี่มีขนาดนักข่าวไปเขียนยัง หล่อนนี่ก็ใช้ย่อยนะเป็นเรื่องเป็นราวมาก พี่ก็ส่องอยู่มอสไม่รู้มีถ่ายรูปด้วยกัน

ก็เลยถามอยู่นั่นน่ะหนุ่มคนนั้นคือใครจะ

ดำบ้างไม่หนูกะว่าอยากคุณแม่
ไปก็บุญไม่ถึงไงก็เลยไม่ได้ไปไ ง อ๋อ ไม่ต้องไป โอ้โหไอ้ที่กระเทยเยอะเยอะเนาะเธอเนาะ กระเทยเยอะมากเนาะ ผมเหมือนพี่เลยอะเหมือนพี่เลย เยอะสิ ใช่เดี๋ยวรอบหน้าจี้ต้องไปกับพี่นะ
ก็เพียบไม่แต่ฉันจับกับเธอแยกกันหมดนะเธอ

นี้มันมีบันไดแล้วเถอะ ตอนนี้เธอปลื้มใจทุกคนมากเลยนักท่องเที่ยวเวลาที่สมมติไปถึงปุ๊บอะ ใช่
คนจะถามว่าบันไดอะใครเป็นคนสร้างให้ ก็คือทุกคนที่ไปอะแล้วเขาก็ร่วมกันคนละห้าร้อยพันหนึ่งอะไรเงี้ย ใครฮะ โอ้โหอนุโมทนา
ไกด์น่ารักสุดไกด์ทุกที่ไม่ใช่ไกด์เถื่อนนะฮะคือถ้าสมมติเป็นเป็นไกด์ของอุทยานเงินเดือนเขา เจ็ดพัน บาทเม
แต่เวลาที่คุณให้ทิพย์เขาเขาจะแบ่งทิพย์ไปกินข้าวแล้วอีกครึ่งหนึ่งเขาจะมาสร้างบันไดให้นักท่องเที่ยวขึ้น
สุดยอดนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน
น้องมีเด็กน่ารักที่เป็นอาสาสมัครนะแม่
เด็กน้อยเลยตอนนี้เด็กสิบหกสิบเจ็ดมีงานหมดเลย
ตอนพี่ไปพี่ยืนหอบอยู่เด็กสามขวบวิ่งขึ้นดึงดึงดึงดึงดึงร้องไห้ค่ะ
ครับผมอัปเดตก่อนนะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อครับ
นะฮะ แม่มีคนชมคุณแม่ ว่าไง ผู้ชมว่าไง
บอกว่าคุณแม่ฝากชมพี่มดดำค่ะพี่มดดำน่ารักมากเสาร์ที่ผ่านมาไปถ้ำนาคี
คือคุณแม่เขาเนี่ยนั่งพักอยู่ตรงตีนเขาแบบเจ็ดขาอยู่แล้วคุณแม่มดดำก็ทักว่าเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย
เขาฝากชมมาคุณอลิส
ใช่ เก่งแล้วถ้ำนาคีเขาเปิดแล้วไปดูสิ

ว่าคุณแม่มดดำน่ากลัวน่ารักอีกหนึ่งเสียงยืนยัน

ถ้าดีกว่านี้ถ้าเกิดลงรูปรูปเลขพญานาคก็ดีแล้วล่ะ
แต่ฉันเชื่อเรื่องปรินาไกรคุป
ยังไงคะคุณ ยังไงยังไง
ก่อนจริงแล้วคือเป็นกระแสตลอดว่าปรินาไกรคุปวันนี้นะฮะ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเนี่ย
เจ้าตัวก็โชว์ลูกคอ

คุณคิดดูปรินาไกรคุบร้องเพลงเนี่ย
เรียกยอดรับชมถล่มทลายเลย
นี่ ทะลุหนึ่งล้านครั้งอย่างรวดเร็วเลยอะฟังกันหน่อยฮะ
นี่ เป็นอุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่านี่
ไปดูคนนี้ดีกว่ารถเมย์ว่าดูแล้วชื่นใจ

คือหล่อจริงสาวเห็น

ดูสิ คือพูดถึงภาพของแจ็คสันหวังที่เจ้าตัวใส่หมวกสีดำ
เดี๋ยวนะเอามาดูหน่อยภาพใส่หมวกสีดำ
แล้วแบบไว้เคราแบบบางนี่เห็นไหม

ที่จะเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความหล่อไม่ได้จริง
เรียกว่าเห็นแล้วถึงกับกรี๊ดสลบนี่ขนาดข้างนะดูสิ
ครับผมจมูกขนาดด้านข้างหล่อขนาดนี้เลยเนอะ ถูกต้องค่ะ
หล่อมากฮะนี่ใส่หมวกยังเท่เลย
เท่ระเบิดจริง เอาล่ะ สุดๆนะครับผม

อะไรมด พรุ่งนี้ รายการเข้าหกโมง
ฉันยังแบบเอ๊ะพรุ่งนี้ครับ
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะฮะหรือห้าโมงสี่สิบห้า
เรากลับมาเจอกันก่อนครบธงชาติ ไปกันก่อนครับ สวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ครับ สวัสดีครับ สดกว่าไทย
เดิม เพิ่มเวลาพบกันเร็วขึ้น ห้า โมง สี่สิบห้าห้า โมง สี่สิบห้า